ไปดูเรื่องของการที่บางครั้งบางคราคุณเนี่ยนะจะไปสั่งอาหาร
หรือว่าจะไปร้านอาหารนั่นเนี่ยก็ต้องไปถามพนักงานถูกไหม
ว่ามีโต๊ะว่างไหมมากี่ที่กี่ทางแล้วอาหารมีอะไรแนะนำบ้าง
แต่ถามธรรมดาโลกไม่จำพนักงานอาจจะลืมคุณก็ได้
เพราะฉะนั้นต้องไปถามพนักงานแบบนี้ครับ
ก็ พนักงานจะพูดยังไงดี โอ้โห

แต่ผมว่านะพนักงานอาจจะพูดแบบนี้ก็ได้ ว่า

เห็นเขาว่ากันว่าคนคนนี้เนี่ยน้องใบตองรู้จัก

เขาจะชอบเต้นชอบแบบว่ามีคลิปอะไรน่ารักออกมาแบบนี้แหละ
ทำคลิปหมุนทอนาโดเทิร์นอะไรแบบเยอะแยะ

นี่แหละหลายคนก็เลยรู้จักค่ะ

ใช่เขาทำเพื่ออัดเป็นคลิปออกมาให้ดูกัน

ฉีกขาได้ขนาดนั้นเป็นห่วงเป็นใย